อีกหนึ่งสาวค่ะที่ก็เจ๋งไม่แพ้กันก็คือเชียร์ที่คำพรนะคุณผู้ชมค่ะ
รักก็รุ่งงานก็เลิศนะคะ
ล่าสุดนี่เขาเพิ่งจะฉลองครบรอบสิบปีผลิตภัณฑ์ที่เจ้าตัว
และเพื่อนซีอย่างการ์ตูนร่วมกันก่อตั้ง
จนตอนนี้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
ตั้งเป้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในสองปีจ้า
ในงานนะคะก็ยังได้กำลังใจจากแฟนนุ่มไฮโซบิ๊กธนพล
ที่มาส่งแรงเชียร์แบบติดขอบเวทีเลยนี่มาถึงก็ยิ้มหวานเลยนะคะ
ออร่าความหล่อยังพุ่งจนอดแซวไม่ได้ว่า
หรือคู่นี้จะมีข่าวดีเตรียมแต่งอีกคู่นึงหรือเปล่า
เจอคำถามนี้เข้าไปสาวเชียร์ก็เกือบไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ออกตัวนะว่าเฮ้ยงานนี้ยังไม่รีบไม่ร้อน
เรื่องความรักตอนนี้แฮปปี้ดีและรู้สึกดีใจที่มีหนุ่มบิ๊กคอยอยู่เคียงข้างค่ะ

อย่าท้า

ตูนค่ะเป็นอีกคนนึงที่ให้กำลังใจตลอดไม่ว่าเรื่องอะไรค่ะ

ราศีจับเลยว่าคนจะแต่งงแต่งงานมีความรักกันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแต่ง

คิดไม่ทันเลยเนี่ยคิดไม่ทันเลยเนี่ย
ไปเรื่อยค่ะไม่รีบร้อนนะคะ
คือทุกวันที่ไปเรื่อยก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วค่ะ

ครอบครัวก็เห็นเราแฮปปี้เขาก็ดีใจไปด้วยค่ะ

ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ดีนะคะ
แต่เชียร์ก็เชื่อว่าถ้าดีไปอย่างนี้เรื่อยก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าทุกอย่างลงตัวหมดเลย
เขาบอกว่าคนที่แบบจะมีออร่าเป็นเจ้าสาวมันจะมีความผ่องอะไรบางอย่าง
รู้สึกว่างานนี้คุณเชียร์ก็ดูมีความผ่องอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ
ธุรกิจก็รุ่งแล้วความรักก็รุ่งโอ้ชีวิตเลิศนะคะ